ต้นรายการชวนคุยไปแล้วว่าท่านออกเดินทางหรือยัง
เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะถือเป็นวันหยุดยาวอย่างเป็นทางการในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ
วันนี้เนี่ยก็จะเดินทางกลับภูมิลำเนากันแล้วใช่ไหม
รถพร้อมแล้วใช่ไหมของพร้อมแล้วใช่ไหมนะครับ
ที่สำคัญนะครับคนขับต้องเตรียมร่างกายให้พร้อม
มาเพิ่มความสดชื่นกับเครื่องดื่มคาราบาลแดงและคันโซคูณสองกันครับ
รับรองรับรองเลยว่าขับรถสดชื่นตลอดเส้นทางครับ
เปิดดื่มแล้วย้ำนะย้ำอย่าทิ้งฝานะ
เพราะฝามีรางวัลที่อาจจะพลิกชะตาชีวิตของคุณผู้ชมได้
เพราะว่าแจกทองคำแท่งมูลค่าหนึ่งล้านบาทสามรางวัลทุกเดือนครับย้ำ
รางวัลทุกเดือนนะครับแล้วช่วงนี้ทองขึ้นด้วยนะ ยังไม่พอครับเขายังแจกมอเตอร์ไซค์นะครับ
มูลค่ากว่า แปด ล้านบาทครับ โอ้โห แปด ล้านบาทครับ
อยากให้ผู้โชคดีเป็นคุณจังเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
มันต้องทำยังไงบ้างล่ะครับคุณวราพรนะ
ง่ายเลยนะคะกติกาเนี่ยนะคะเพียงแค่เขียนบีบส่งจำสามคำนี้ค่ะ
ฝาคาราบาลแดงให้เขียนคำว่าวิตามินบีสิบสอง
พร้อมชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือนะคะ
จากนั้นพับใส่ใต้ฝาคาราบาลแดงแล้วก็บีบให้แน่นค่ะ
ส่วนฝาคันโซคูณสองให้เขียนคำว่าตับค่ะพร้อมกับชื่อนามสกุลและเบอร์โทรศัพท์บนกระดาษด้วยลายมือ
แล้วก็พับใส่ใต้ฝาคันโซคูณสองบีบให้แน่นไม่ต้องเขียนที่อยู่นะคะคุณผู้ชม
หลังจากนั้นส่งมาที่ตู้ปนสองบางปะกงฉะเชิงเทราสองสี่หนึ่งสามศูนย์
หรือส่งกล่องชิงโชคที่ร้าน ซี เจ มอ ร้านถูกดีมีมาตรฐานและร้านค้าที่ร่วมรายการนะคะ
ย้ำรางวัลกันอีกครั้งหนึ่งค่ะคุณผู้ชมทองคำแท่งหนึ่งล้านบาทสามรางวัล
และมอเตอร์ไซค์หนึ่งร้อยคันนะคะและตอนนี้นะคะ
ฝาก็ได้เริ่มทยอยส่งกันเข้ามาจากหลากหลายช่องทางแล้วนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นทางตู้ปอนอกล่องหน้าร้านซีเจหรือว่ากล่องหน้าร้านถูกดีมีมาตรฐานค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าช้าค่ะคุณผู้ชมรีบส่งกันเข้ามา
เพราะว่าใกล้จะประกาศผลผู้โชคดีคนแรกที่จะได้มอเตอร์ไซค์วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้แล้วนะคะ
ในรายการตลอดข่าวเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีรีบส่งกันเข้ามาเยอะๆนะคะ
ส่งก่อนก็มีสิทธิ์ก่อนส่งมากก็ยิ่งมีสิทธิ์มากค่ะ
ส่งได้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพัน
ย้ำกับคุณผู้ชมเลยนะคะ เพราะว่าผู้โชคดีอาจจะเป็นคุณค่ะ ครับ
คุณผู้ชมครับดื่มเครื่องดื่มต้องคาราบาลนะครับ
อร่อยในราคา สิบ บาทเท่าเดิมแล้วก็เครื่องดื่มใหม่นะครับแนะนำเลยครับ
คันโซคูณสองนวัตกรรมจากญี่ปุ่นมีส่วนผสมจากตับ กลูโคโลโนแลคโทนนะครับ
แล้วก็สารสกัดขมิ้นชันอร่อยสดชื่น
หาซื้อได้แล้วที่ร้านค้าใกล้บ้านทั่วประเทศนะครับช่วงเทศกาลแบบนี้นะครับ
ใช้รถใช้ถนนนะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัย
เมาไม่ขับง่วงไม่ขับนะครับแล้วก็ปลอดภัยตลอดเทศกาลสงกรานต์ครับ